แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องที่สยองสำหรับคนในครอบครัว
มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาสูญเสียพี่ชายไปพี่ชายเสียชีวิต
แล้วเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณแม่แม่เป็นโรคประจำตัว
แล้วแม่ก็ช็อกเสียชีวิตตายตามพี่ชายไปอีกหนึ่งคน
เลยกลายเป็นสูญเสียคนรักสองคนในวันเดียวกัน
นี่ฮะก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่นั้นเร่งปั๊มหัวใจ
นางเผือดภาคเพียรอายุหกสิบแปดปีครับ
อยู่ที่ตำบลพระขาวอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
โดยมีนางสาวจิมราภาภาคเพียรลูกสาวนั่งร้องไห้อยู่ใกล้
แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่สามารถจะยื้อชีวิตของแม่เอาไว้ได้
เพราะว่าสิ้นใจในเวลาต่อมาครับ
เป็นภาพที่สลดใจมากนะครับ
สอบถามนางสาวจิมราภาลูกสาวบอกว่า
พี่ชายเพิ่งจะเสียชีวิตเย็นเมื่อวานที่เมืองทอง
แต่ไม่ได้บอกแม่ให้ทราบเพราะว่า

เนื่องจากว่าแม่มีโรคประจำตัว

เกิดภาวะช็อกกระทันหันซะก่อน
คนขับก็เลยนำรถเข้าไปจอดภายในปั๊มเอสโซก่อนถึงศูนย์

และสุดท้ายแม่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

สุดท้ายตัวเองนะเสียทั้งแม่เสียทั้งพี่ในวันเดียวกัน
ทำใจไม่ได้เพราะว่าต้องมาสูญเสียคนรักทั้งสองคนพร้อมๆกันแบบนี้ นะฮะก็เสียใจด้วยนะครับ ค่ะ